ไปดูเรื่องของวันเด็กต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าในวัยเด็กเรามีจินตนาการเรามีความสุข
แต่พอเราโตขึ้นบางทีความสนุกความสุขความไร้เดียงสาเหล่านั้นมันหายไป
เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูงานวันเด็ก
ที่เขาไม่ได้จัดให้เด็กแต่จัดให้กับใครล่ะ

เห็นไหมคุณเป็นงานวันเด็กที่จัดให้กับบรรดาผู้สูงอายุ
สนุกสนานเฮฮาเหมือนเป็นเด็กเลย
นี่เล่นกันจนลืมอายุเลยนะคะ
เล่นกันจนหลานบอกว่ากลับมาเล่นด้วยหน่อยได้ไหม
รักจริงเลยนี่เป็นภาพบรรยากาศสีสัน
ภายในกิจกรรมงานวันเด็กที่จัดขึ้นสำหรับเด็กโคงวัยเก่าทั้งหลาย
หรือว่าผู้สูงอายุในโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลท้ายดงบ้านวังกระดาษ
ตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ภายในงานนะเขาจัดเต็มกับกิจกรรมที่ให้บรรดาผู้สูงอายุ
ย้อนวัยกลับไปเหมือนว่าตัวเองเป็นเด็กอีกครั้ง
นี่คือการ โอ้ยเก้าอี้ดนตรี
ถูกต้องเล่นเก้าอี้ดนตรีนะคะ
นอกเหนือจากการแข่งขันน่ารักแบบนี้แล้ว หวัดเสียว
ก็จะมีการประกวดร้องเพลงด้วยนะ
การประกวดร้องเพลงนี่ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยถือไมค์ไม่วางกันล่ะ
อย่างนี้ผู้สูงอายุอันนี้พูดตรงส่วนใหญ่
ชอบร้องเพลงคาราโอเกะ
ถูกต้องเป็นชีวิตจิตใจเลยแหละ

อืมแต่ว่าที่ทำเอาฮาจนน้ำตาแทบเล็ดเนี่ยนะคะ
ก็คือการแข่งขันปิดตาแต่งหน้ายังไงให้ดูเด็ก
ดูดูไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเทรนด์การแต่งหน้าในปี สองพันยี่สิบ นี้หรือเปล่า
แต่รู้แค่ว่านี่การแต่งหน้าแบบเกาหลีสู้ไม่ได้แล้วนะ
ต้องยอมนะเห็นไหมมัดจุกมัดจุกเหมือนเด็ก
อันนี้ทรงอะไรอะน้องใบตองคุณช่วยเล่าให้ผมฟังดิ
น่าจะเป็นการแต่งหน้าให้เหมือนหลาน
คือแต่ละท่านเนี่ยสนุกสนานมาก
เพราะว่าเห็นไหมคะคุณตาจะต้องมาถูกคุณยายแต่งหน้า
แต่งออกมาคุณยายก็จะปิดตาไปด้วยแล้วก็แต่งหน้าให้คุณตาไปด้วย
เปิดตาออกมาอุ้ย ตายแล้ว
น่ารักจริงเลยสนุกสนานไหมคุณเห็นไหม
กองเชียร์ก็เออเออนี่เต้น
อยากจะถามนะกลับบ้านไปที่บ้านจำได้ไหมครับว่าใคร

เออแต่ว่าจริงแล้วคือมันเป็นกิจกรรมที่เขาจัดขึ้น
เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุได้มีรอยยิ้มมีความสุข
มีเสียงหัวเราะนะสุขภาพจิตดีก็จะได้อายุยืนยาวอยู่กับลูกหลานนาน
ขำสนุกมีแต่รอยยิ้ม ใช่ไหม
มันเป็นการเสริมความรู้สึกที่มันอยู่ข้างใน

ใช่แล้วลูกหลานเห็นคุณตาคุณยายมีความสุข
ลูกหลานก็มีความสุขไปด้วยนะคะ